คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
กลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการ
พี่ตองเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับความรักใช่ไหม
สงสัยอยากจะมูเต็มที่ใช่ไหม

ไม่ลืมแน่นอนวันนี้ทำตามสัญญานะคะ

คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา

เค แต่ว่าโดยเฉพาะเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์เนี่ย มันยิ่งเหงายิ่ง หนาวเนาะสำหรับคน โสดอย่างเรานะคะ วันวาเลนไทน์ก็ใกล้จะถึงแล้วด้วย ครับ อื ม อา
เห็นทีต้องรบกวนองค์เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายโอ้โห
ท่านช่วยจัดสรรเนื้อคู่มาให้พวกเราคนโสดสักหน่อยได้ไหมคะ โอเค โอเค
เตรียมนะคะวันนี้ใบตองเตรียมเนื้อหาเกี่ยวกับเทพเจ้านะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเนี่ยให้โชคเรื่องเกี่ยวกับความรัก
แล้วก็มักจะมีหนุ่มสาวนิยมไปขอพรเกี่ยวกับความรักอืม
แล้วก็เนื้อคู่ด้วยรวมถึงเคล็ดไม่ลับหลายคนเนี่ยไปกราบไหว้ยังไง
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นยังไง
ให้สมหวังสมปรารถนาอ่ะวันนี้ใบตองเตรียมจะมาเหลาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมนะคะ
ต้องเตรียมเตรียมทูบเตรียมเทียนเตรียมดอกไม้เตรียมให้พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลยจ้า
แรกเลยนะคะเป็นของไทยค่ะครับผมฟังตำนานแล้วขนลุกสู้
พี่มากค่ะอุ้ยโอ้โหโอ้ยตายแล้วรู้เลยว่าเป็นองค์ไหนเนี้ย

แม่นาคพระขนงค่ะ ไม่ต้องเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักตำนานรักอันบริสุทธิ์และมั่นคงของแม่นาคพระโขนงเนาะ
ที่มีให้กับพ่อมากนะคะก็เป็นเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็มีการนำมาถ่ายทอดในรูปแบบของภาพยนตร์ ละคร โหรีเมคกันไปหลายต่อหลายรุ่นหลายต่อหลายตอน ครับ อืม
ครับแล้วก็กลายเป็นหนึ่งที่ที่มีคนไปกราบไหว้ขอพรเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักที่วัดมหาบุตรมากันเยอะมากอ่า
สารแม่นาคหรือว่าสารย่านาคเนี่ยนะคะจะอยู่ท้ายวัดมหาบุตรเลยค่ะก็คือเข้าวัดไปเนี่ยเดินตรงเข้าไปเรื่อยเลย
ก็จะไปเจอกับสารหรือว่าเป็นรูปปั้นของย่านาค ตามความเชื่อเลยนะคะ ครับผม
เริ่มแรกเนี่ยแม่นาคเป็นเป็นคนบางจากแล้วก็มาได้สามีก็คือพ่อมาก
เป็นคนคลองพระขนงก็อยู่กินกันมาจนพ่อมากเนี่ยถูกเกณฑ์ทหาร
หมายเรียกให้ไปรับใช้ชาติแม่นาคก็อยู่จนครบกำหนดคลอดตอนนั้นท้องด้วยเนาะ
สามีก็ออกไปเป็นทหารเนอะหมอตำแยก็เลยมาทำคลอดให้ แต่ ด้วยความว่า ครับ
เขาเรียกว่ายุคสมัยนั้นการทำคลอดก็ทำกันที่บ้านใช่ไหม
แล้วลูกของแม่นาคที่อยู่ในท้องอะค่ะ ไม่กลับหัว ครับ อา
แล้วสมัยนั้นเขายังไม่ผ่าคลอดกันไงก็เลยทำให้ไม่สามารถคลอดลูกออกมาได้ตามธรรมชาติ
แม่นาคเจ็บปวดทรมานมากและในที่สุดนะคะก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว
สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง ก็คือเขาก็เลยกลายเป็นผีตายทั้งกลมนั่นเอง ครับ อืม
หลังจากนั้นค่ะ ศพของแม่นาคถูกนำไปฝังไว้ที่ป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร ครับ
ส่วนพ่อมากเอง ยังไม่รู้ใช่ไหม ปลด ประจำการแล้วก็กลับมาที่พระโขนง อืม อืม อืม
ครับ โดยที่ไม่ทราบเลยว่าแม่นาคอะ เมียเนี่ยตายแล้ว พอ อืม อา
กลับมาอยู่บ้าน ตอนนั้นแม่นาคในร่างของผีเนาะ
ก็พยายามรั้งให้พ่อมากอยู่บ้านตลอด
ไม่ให้ออกไปพบปะผู้คนเพราะกลัวว่า พออืม
มากจะรู้ความจริงจากปากของชาวบ้าน อ่า
จนวันหนึ่ง พ่อมากผ่านมาแล้วก็เห็นแม่นาคเนี่ย ครับ อืม
เอื้อมมืออันนี้คือยอดฮิตเลย เอื้อม มือลงไปใต้ถุนบ้าน เพื่อ อา อ๋อ ครับ
เก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุนน่ะ แล้วยืดมือยาวๆอะ อืม อืม อืม
อันนี้เป็นภาพที่หลายๆคนคุ้นเคยว่าแม่นาคพระโขนงสามารถยื่นมือยาวๆได้ ครับ อืม
อื้อมมือยืดมือลงไปเก็บลูกมะนาวใต้ถุนบ้าน หลังจากนั้นพ่อมากก็ปักใจเชื่อเลยแล้วก็รู้เลยว่า ครับอื
ตัวเองเนี่ยตายแล้วเป็นผีตามที่ชาวบ้านเขาว่ากันอืมพอ
มากก็เลยหนีไปพึ่งพระที่วัดค่ะ แม่นาคก็ไม่ลดละความพยายามด้วยนะด้วย ครับ
ความที่ว่าเจ็บใจ โกรธแค้นที่ชาวบ้านเนี่ยทำไมต้องมายุแยงพ่อมาก
ทำให้เราเนี่ยต้องแยกจากกัน แม่นาคก็เลยโกรธออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนหวาดกลัวหัวโกรนกันไปหมดเลย ครับ อืม
เขาก็มีความเชื่อเรื่องของความเฮียนของแม่นาคส่วนหนึ่งคือการถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่ด้วยนะคะ อ๋อ
เลยเป็นตำนานต้นตะเคียนคู่อีกหนึ่งอีก อา ใช่ใช่แล้วและในที่สุดแม่นาคเองก็ถูกหมอผีมาปราบ อืม
ที่เราเคยดูกันถูกหมอผีจับใส่หม้อถ่วงน้ำ
ก็สงบลงไปได้พักหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
สยบลงด้วย กระโหลกศีรษะหน้าผากของแม่นาคอะค่ะที่ถูกเคาะออกมาที่เขาเรียกว่าปั้นเหน่ง
เหมือนเป็นการสะกดวิญญาณและนำแม่นาคสู่สุขติได้
มเนี่ยเอาจะว่าไปที่ใบตองเล่ามาเนี่ยพี่ก็เคยดูหนังดูละครมาหลายเวอร์ชั่น แล้วด้วยนะครับ อืมค่ะ
รู้สึกน่ากลัวนะ ในสมัยนั้นน่ากลัวใช่

อาใช่ อาใช่จริง เออแต่มองอีกมุมหนึ่งอะ
อืม ก็ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็มี ความรู้สึกสงสารองค์ย่านาคด้วยเช่น เดียวกันนะครับ อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ และที่คนส่วนใหญ่นั้นน่ะ เขาไปไหว้กันที่องค์ย่านาคที่ วัดมหาบุตรเนี่ย เขา จะไปขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษอะครับ? อืมค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไปวัดมหาบุตรแล้วก็ไปขอกับย่านาคอะ

บางคน ขอลูก

บางคนขอความรักอันนี้รู้กัน

ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่มักจะไปขอกันก็คือเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
แต่เวลาไปขอไม่ใช่ขอให้ได้เป็นทหารได้เกณฑ์ทหารนะ
สมมุติว่าบางคนเขาไม่อยากให้ลูกเราไปเกณฑ์อาหารนะเนาะ
อยากให้ทำงงทำงานเรียนหนังสืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
เขาก็จะไปบนว่าแบบ
ถ้าเกิดว่าให้เขาเรียกอะไรนะจับใบ

ถ้าได้ใบดำก็คือจะไม่ได้เป็นอาหาร
ก็จะมาแก้บนอะไรแบบนี้ก็คือจะบนว่าไม่อยากให้ลูกตัวเอง

เขาจะมาบนกันที่ วัดมหาบุตรตรงศาลย่านาคตรงเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็จะมีการจัดเป็นชุดสำหรับเอาไว้บนเลยนะ

อันนี้หนูชอบเอาสารภาพเลย
ที่หนูไปหาย่านาคแรกเลยก็คือ

คือก่อนวันออกรางวัลหนึ่งวัน
วัดจะเปิดให้คนมาขอพร ทั้งคืน อืม

ใช่บางคน ไปกันดึกดื่นอย่างนี้ก็ มีนะคะ เออ
ส่วนวิธีการขอพรจากย่านาคนะคะ
ทางบริเวณหน้าศาลเขาจะมีชุดสำหรับไหว้
มีทั้งพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนอันนี้คือเตรียมเอาไว้
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเตรียมของไปไหว้เองเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไม่ขัด

ซึ่งขั้นตอนการไหว้นะคะก็คือให้ใช้ทูบสองดอกนะ
เทียนหนึ่งเล่มพวงมาลัยหรือว่าดอกไม้อย่างนี้ได้
จุดทูบเทียนด้านล่างของศาลนะคะ
แล้วขึ้นไปแปะทองที่ย่านาคด้านบน
แต่ ที่นั่นน่ะเขาจะมีข้อห้ามสำหรับการไหว้ย่านาคก็คือ ห้ามปิดทองบริเวณใบหน้าดวงตาและริมฝีปากของย่านาค สองก็คือ ครับ อา อ๋อ โอเคครับ
ห้ามเทน้ำมันจันทร์ที่องค์ย่านาค
ให้ปิดทองขอพรย่าที่ฝ่ามือนะคะ
ที่ฝ่ามืออย่างเดียวเลยนะ โอเค ใช่และ ข้อสาม

มาจากฝั่งความเชื่อของไทยจบไปละวันนี้ขอยกอีกหนึ่งองค์เทพที่เรียกได้ว่าเป็น
เทพแห่งความรักทางฮินดูแต่ว่ายกมาให้ถึงสององค์

แล้วเดี๋ยวแบบแอบบอกด้วยว่าวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์
เพราะว่าองค์สุดท้ายเป็นเทพฝั่งทางจีน

เดี๋ยวฟังจบแล้วจะรู้ว่าพีคยังไงนะคะ
ค่ะทำถนนสีลมเกือบแตกมาแล้วกระแส มาแรงมาก เวอร์ วัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือ วัด แขก หลายๆคนรู้จักแหละ ครับผม จ้ะ วัด แขกจ้ะ

ฐานพระแม่ก็คือพระแม่อุมาเทวีนะคะตั้งอยู่บนถนนศรีลมเลย
ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ไม่ว่าพ่อค้านักธุรกิจย่านศรีลม
หรือแม้แต่ชาวต่างชาติเองให้ความสำคัญและให้ความนับถือมาก
ทุกๆปีอะค่ะ เขาจะมีพิธีนวราตรี ที่ ปิดถนนสีลมเลย จ้ะ อา โอ เค อื
เป็นพิธีบูชาพระแม่อุมาเทวีครั้งยิ่งใหญ่พร้อมกันทั่วโลก
ทั่วโลกเลยถือว่าเป็นเทศกาลเฟสติวัลอีกหนึ่งเลยนะ
ก็จะเห็นว่าคนไทยเองก็แต่งชุดทางแบบอินเดียแล้วก็ไปเดินร่วมงานที่ถนนสีลมกันเยอะมาก
ซึ่งใครอาจจะบางคนที่ฟังอยู่เคยน่าจะเคยมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีนั้นแล้ว
เขาบอกว่าจะได้รับสิ่งดีกลับไปกันมากมายนะคะแล้วก็คือตรงนั้นเขาจะมีขบวนแห่อันเชิญพระแม่อุมาเทวีเนี่ย
เสด็จออกจากวัดมาโปรดก็คือเป็นขบวนแห่อย่างที่บอกว่าปิดถนนศรีลมเลย
และคนคือเยอะมาก มาร่วมงานกันเต็มสองฝากฝั่งถนนยาวไปถึงสาทรน่ะ ใช่ครับ อื
และสำหรับพระแม่อุมาเทวีเนี่ยนะคะ ท่านก็เป็นพระชายาของพระศิวะ เป็นเทพที่มั่นคงในเรื่องของความรักมาก ครับ อา
ดังนั้นนะหากใครที่จะขอพรเรื่องความรัก ขอความรักให้มีความมั่นคง จริงใจได้เจอคู่แท้อะไร อ่า
ก็จะไปขอกับพระแม่อุมารวมถึงพระศิวะส่วนใหญ่จะอยู่คู่กันด้วย
ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปนำกราบไหว้กันก็เอาตรงๆนะถึงแม้จะไม่ใช่เทศกาล
ก็เยอะทุกวันอยู่แล้ว คือถ้าเราสะดวกวันไหนเราไป
ใช่ครับ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่
ใบตองเองก็ไปมาแล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่ไปกราบไหว้กันเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาก็นอกจากขอความรักขอเมตตาหรือขอ่ เรื่องโชคลาภเนี่ยใช
พูดง่ายเลยคือไปไหว้เพื่อให้เกิดความสบายใจ ใช่
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ไปไหว้กันเนี่ยก็ได้สมหวังกันเกือบทั้งนั้นเลย
ถูกต้องนะคะ อะผ่าน ไปสำหรับพระแม่อุมา นะ จ๊ะ ครับ
ส่วนองค์ต่อไปทางฮินดู ตอนนี้ก็บอกเลยว่าท่านฮอตมาก อืม อ่า
เพราะว่าหลายคนเนี่ยเคยขอแล้วลงจากคานทองนิเวศได้นะคะ
มีแบบว่าโอ้โหออกเขาเรียกอะไรอะมีดารงดาราไป ขอแล้วสมหวังอะไรต่างๆนานาอืม
มีคนเล่าต่อกันไปก็เลยทำให้ที่นี่ฮอตฮิตมากกับองค์พระแม่ลักษมีค่ะ
พระแม่ลักษมีเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในเทพที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งย่านราชประสงค์
ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณดาดฟ้าชั้นสี่ศูนย์การค้าเกษรพลาซ่า
ตามตำนานความเชื่อของทางศาสนาฮินดูนะคะพระแม่ลักษมีท่านเป็นเทวีแห่งโชคลาภนะ
ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ เอ๊ะ หลายๆคนบอกอะยังไงแล้วเกี่ยวกับความรักยังไง อืม จ้ะ อืม
ซึ่งพระแม่ลักษมีเนี่ยนะคะ เป็นพระชายาคู่บารมีของพระนารายณ์ครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยได้รับยกย่องว่ามีสิริโฉมงดงามเหนือเทพเทวีอื่นใด
ก็คือมีหน้าตารูปร่างที่สวยมากและเป็นชายาที่รักยิ่งของพระสวามี
ก็เลยทำให้คนศรัทธาแล้วมากราบไหว้พระแม่ลักษมีเพื่อที่จะได้พบกับคู่แท้
หรือเนื้อคู่ที่เป็นรักแท้และซื่อสัตว์ดังที่พระแม่ลักษมีได้รับไป
อืม นะครับอะก็ซึ่งพระแม่ทั้งสององค์เนี้ยไม่ได้ประทานพรเรื่องความรักอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ องค์พระแม่เนี่ยท่านยังจะประทานพรในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ
การงานการเงินให้ประสบความสำเร็จตามที่เราขอไว้นั่นเองนะ ใช่
ก็อย่างที่บอกว่าท่านเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครับผม แต่ถ้าเป็นเทพแห่งความรักจริงๆนะ ขอเรื่องความรักเน้นๆตรงๆนะ อืม จ้ะ
จะแนะนำเลย เทพเจ้าจีนองค์นี้ค่ะ ความรักแบบเพียวๆเน้นๆ ตรงๆ โอ้ ครับอืม โอ้
รวมถึงกระแสเนี่ยดูเหมือนจะกลับมา fever แรงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ

เทพเจ้าด้ายแดงหรือเท่าจันทรา เทพความรักจีนค่ะ เท่าจันทรา
ของฝั่งจีนเนาะ จ้ะ อุ้ยอะ อันเนี้ย ก็ไปมาแล้วถึงแม้จะไม่ได้อยู่เมืองไทย อื
เราก็โบยบินไปหา ท่าน ครบ โอ้ โหคุณน้องสุดยอด บากบั่นไปมาแล้ว
วัดหวังต้าเซียนที่ฮ่องกง ค่ะที่เรารู้จักกันในนามเทพเจ้าด้าย แดง เนี่ยแหละนะคะ อ่า ใจ แดงจ้ะ
หรือว่าบางท่านก็เรียกว่าเฒ่าจันทราเลย อืม
เปรียบเสมือนกรรมเทพเลยนะคะก็ คือจริงๆท่านคือกรรมเทพนี่แหละอืม
แต่เป็น ของฝั่งจีนใช่ค่ะชาวจีนเนี่ยค่ะเขา มีความเชื่อเกี่ยวกับการขอพรอา ของชาวจีน ครับ
กับท่านในเรื่องของความรักเลย ท่านเป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องความรัก อืม
เกี่ยวกับความรักของมนุษย์โลก มือซ้ายจะถือหนังสือ
หนังสือนี้ที่เขาว่ากันว่าเป็นรายการแบบลิสต์เนื้อคู่
ส่วนมือขวาท่านจะถือไม้เท้า แล้วมีด้ายแดงพาดอยู่บนบ่า อา
โอเค ถ้าหากพบว่าใครมีดวงสมพงษ์ที่จะเป็นเนื้อคู่หรือคู่ครองกัน
ท่านจะนำด้ายแดงไปผูกไว้ที่มือของคนทั้งสองคน
เพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยได้โคจรมาพบเจอกันเป็น บุพเพสันนิวาส อ๋ อโอ้
ฟังแล้วแบบแหมมีความคลาสสิกเลยนะ ใช่ไหมคะ?
และในเรื่องขององค์เทพเจ้าด้ายแดงนั้นนะครับมีตำนานว่าอะไรยังไงบ้างเหรอจ๊ะ มาฟังกัน
ทุกท่าน น่าสนใจมากๆนะคะ ตำนานเฒ่าจันทราเนี่ย จริงๆแล้วมีอยู่หลากหลายเหมือนกันมาจ้ะ อืม อืม
ก็คือมีหลายตำนานแหละแต่ ตำนานที่มีคนให้ความสนใจมากๆ อืมอืม
ใบตองจะสรุปให้สั้นเนาะก็คือตำนานเรื่องนี้เกิดจากความเชื่อที่ว่า
เมื่อมองขึ้นไปบนดวงจันทร์ค่ะ คนก็จะมองเห็นเป็นกระต่าย ครับ
แต่ทางความเชื่อของคนจีนนะคะเมื่อมองขึ้นไปที่ดวงจันทร์
เขาจะจินตนาการว่าเห็นเป็นผู้เท่าถือคัมภีร์
จะเห็นเป็นเงาค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนอยู่คนละซีกโลกกับเรา
ก็มีการผูกเรื่องราวกันว่า นานมาแล้ว มีชายหนุ่มกับหญิงสาวที่รักกันมาก ครับ อืม อา
เมื่อครั้งที่หญิงสาวเนี่ยเสียชีวิตไปก็คือจากไปก่อนนะคะ
แต่ด้วยความดีของหญิงสาวผู้นั้นที่เคยทำกรรมดีไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยได้ไปเป็นพระจันทร์ที่อยู่บนฟ้า
แล้วชายหนุ่มก็ปฏิญาณเอาไว้ว่าจะไม่มีใครอีกต่อไป

ซึ่งทั้งสองเนี่ยเคยสัญญากันเอาไว้ว่า อืม
แม้ห่างไกลกันคนละฟากฟ้า แต่หัวใจผูกอยู่ด้วยกัน อืม
ตราบชั่วฟ้าดินสลาย โอ้ ฟังแล้วแบบ เออดูโรแมนติกมาก เลยที เดียวเชียว ดูโรแมนติก ไหม ใช่ ไหมดู มีความโรแมนติกอยู่ หลังจากนั้นชายหนุ่มนะคะ ก็เลยมีการบำเพ็ญ
ตบะอยู่นานหลายปีเลยบำเพ็ญเพียรตบะอยู่ หญิงสาวคนรักเนี่ยจะมาหาเขาเดือนละครั้ง ในวันที่พระจันทร์เต็มดวง ก็คือ เมื่อสำเร็จเป็นเซียนแล้ว เทพยดาเห็นใจค่ะ ยกทั้ง อืม อืม อื ม ครับ ครับ
ชั่วฟ้าดินสลายจริงๆ อ๋อ
พร้อมกับมอบหมายให้
คอยจดชื่อคนที่ไร้คู่
แล้วเอาด้ายแดงผูกกับรองเท้า
ให้ทั้งคู่เดินทางมาพบเจอกัน
โอ้ ย หุ ยซึ้งไหม
ฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งใน ตำนานความรักนี้จริงๆเลย อืม
เอามาและตอนนี้ ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนลอยคอครับ

นะเนี่ย โอเค อะ กลับมา เข้าเรื่องกันต่อ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะเปล่า จ้ะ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
ทายด้วยการใช้เซ้งป่วย หรือไม้สีแดงที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวประกบคู่อะนึกออกไหม อา เซ้งป่วยอาอาๆ
ถือไว้ในมือนะคะแล้วอธิษฐานก่อนบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุ
แล้วที่อยู่ตัวเองแบบละเอียดยิบเลยนะ อธิษฐานค่ะ อืม
ขอพรเลยค่ะอยากได้คนรักแบบไหนรูปร่างหน้าตายังไง
สัดส่วนการศึกษา ฐานะเอา เอา เอา แบ บ ย้ำเลยว่าละเอียดละเอียดนะจ๊ะ อา บอก โพรไฟล์ ทุกอย่าง everything Jingle Bell ไปเลย
บอกท่านไปเลยไม่ต้องอาย ฉันอยากได้แบบไหนฉันบอกครับ
จากนั้นถามเรื่องความรักที่อยากจะทราบหรือทำการขอนะคะ
แล้วก็โยนไม้เซ้งป่วยเนี่ยเสี่ยงทายไป
ผลของการโยนไม้อะมันจะมีความหมายแบบนี้ค่ะ
ถ้าอันหนึ่งคว่ำอันหนึ่งหงายแปลว่าใช่ค่ะคุณจะได้ค่ะ
มันถูกค่ะมันดีค่ะมาถูกทางแล้วค่ะ
ส่วนถ้ามันเป็นไม้คว่ำกับคว่ำทั้งสองอัน อ่าความสอง
อันนี้ไม่ได้ละอันนี้แปลว่าไม่ได้ล่ะไม่ดีไม่ใช่ไม่ใช่หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ ด้วย โอ เค ไม่ ควรโยนไม้ต่อเลย ถ้า อันแรกออกมาปั๊บความความกลับบ้านค่ะ
ใจเย็นมันต้องมีอย่างอื่นด้วยสิ
อ้าวมันมีอีกถ้าสมมุติว่ามันไม่คว่ำแต่มันเป็นหงายหงายสองอันน่ะ อาอาจ
แปลว่าไม่ชัวร์ ไม่ รู้ไม่แน่ใจ ให้ทำการโยนเสี่ยงทายใหม่ อ๋ อ อืม อื
ก็คือเริ่มนับรอบใหม่ไปเลยอธิษฐานใหม่เลยก็ได้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าการขอด้ายแดงจะต้องทำทั้งหมดติดกันสามครั้ง
ก็คือโยนไม้ให้เป็นคว่ำอันหนึ่งหงายอันหนึ่ง
ถ้าได้ติดกันสามครั้งเนี่ยจึงสามารถหยิบด้ายแดง
แล้วก็ไปวนที่กระถางทูบสามรอบวนตามเข็มนาฬิกานะคะสามรอบ
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นคว่ำแล้วคว่ำสองอันคว่ำอย่างนี้
ในรอบใดรอบหนึ่งถือว่าไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์โยนต่อเลย
แต่ถ้าเป็นหงายหงายแบบไม่ มั่นใจไม่ชัวร์ หงายหงายในรอบใดรอบหนึ่ง ครับอืม
ก็โยนต่อ ไปแล้วเริ่มนับรอบใหม่เลย ค่ะ แบบ นี้เอง อืม อ๋ อ
โอเค เข้าใจแล้วแต่พี่คิดว่าอะสารภาพเหมือนกัน อืม จ้ะค่ะ
พี่ก็เคยไปมาเหมือนกัน แต่บอกไว้ก่อนไปที่วัดหวังต้าเซียนเนี่ยแหละแต่ นี่เห็นไหม จ้ะ
เห็นแต่ไม่ได้เข้าไปไหว้ อาอ๋อไม่ได้ไหว้แบบจริงจัง
ก็แบบยกมือไหว้ แต่พี่อาจจะสังเกตว่าเขาจะมีป้ายบอกอยู่แล้ว

อันนี้พี่ลันก็ไปหาข้อมูลมาเช่นเดียวกันน่ารักมากเลยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะครับผม
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่คุณน้องใบตองบอกมาเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับการเสี่ยงทายเนาะ อืมใช่
เมื่อกี้อะไรนะ ถ้าความความใช่ ไหม ไม่ ได้อะ ไม่ต้องเสียดายแล้วก็ไม่ต้องเสียใจ ก็ คือไม่ได้ละ หมด สิทธิ์ละ จ้ะ
เพราะว่าไปที่วัดหวังต้าเซียนทั้งทีรับรองไม่เสียเที่ยวนะครับ
ก็จะมีวิธีการไหว้เสริมดวงเพื่อขอโชคความรักให้เฮ่งให้ปังนั่นเองนะครับ
ก็วิธีการไหว้นะครับก็เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะก็จะมีป้ายแนะนำวิธีการไหว้
ส่วนใหญ่อาจจะเป็นภาษาจีน แต่อันเนี้ยพี่ไปหาข้อมูลมาที่แปลเป็นภาษาไทยมาเรียบร้อยนะครับ
ก็จะแปลประมาณตามนี้นะครับ ก็คือตามที่เขาจะให้ทำสัญลักษณ์มือ จ้า อื
ตามแบบในรูปภาพที่ทางวัดเขามีให้อะเราก็ดูแล้วก็ทำตาม อืม
จากนั้นคีบด้ายแดงขึ้นมาแล้วเดินไปที่รูปปั้นเทพเจ้าจันทรา
บอกชื่อนามสกุลของตัวเองและอธิษฐานขอพรเนื้อคู่ที่เราต้องการพบเจอนะครับ
วิธีไหว้สำหรับผู้หญิงนะ จะแยกกัน จะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นะครับ แยกกันใช่ไหม ค่ะ อืม
สำหรับผู้หญิงก่อนนะ ไหว้ที่เทพเจ้าจันทราสามครั้ง ค่ะ อื
เมื่อกี้อันดับที่หนึ่งเนาะอันดับที่ สองครับคือเดินไปอธิษฐานขอคู่ที่รูปปั้นเจ้าสาวอืม
เมื่อขอเสร็จก็ไหว้สามครั้ง แล้วก็สามนะครับเดินไปที่รูปปั้นเจ้าบ่าว ค่ะ
ใช้มือลูบเท้าที่เจ้าบ่าว สามครั้ง แต่ระหว่างการเนี้ยอย่าให้ด้ายหลุดมือนะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ระวังด้วยที่ไหว้ก็คือต้องห้ามได้หลุดมือ ใช่ นะครับระวังนะ
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อทำการทั้ง สาม วิธีที่บอกไปเนี่ย เสร็จเรียบร้อย อืม
ก็ปล่อยมือและใช้ด้ายแดงผูกที่เชือกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เมื่อกี้เป็นวิธีของผู้หญิงเนาะ ใช่ครับ สำหรับผู้หญิงก็คือทำแบบนี้นะคะ
คือขอคู่ที่รูปปั้นเจ้าสาวนะ อืมอ่าใช่ครับ
ส่วนวิธีไหว้สำหรับผู้ชายนะครับ อันดับที่หนึ่งไปไหว้ที่เทพจันทราสามครั้ง เหมือนกัน นะครับ สอง ค่ะ เหมือนกันเลย อืม
๒นะครับเดินไปอธิษฐานขอคู่ที่รูปปั้นเจ้าบ่าวว่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าย๓ครั้งนะ
อันดับที่สามครับเดินไปที่รูปปั้นเจ้าสาว แล้วใช้มือลูบเท้าที่เจ้าสาวสามครั้ง อืม ค่ะ
ระหว่างนี้ก็เหมือนกันครับ คืออย่าให้ด้ายหลุดมือ อื
เมื่อไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยมือแล้วใช้ด้ายแดงผูกที่เชือกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม
ก็คือถ้าเราเป็นผู้หญิงอธิษฐานที่รูปปั้นเจ้าสาวแต่รูปเท้าเจ้าบ่าว
แต่ถ้าเป็นผู้ชายให้อธิษฐานที่รูปปั้นเจ้าบ่าว ลูบ เท้าเจ้าสาว อ๋อต่าง กันแค่นี้นิดหน่อยนะ คะ แล้วก็ไป พัฒที่สาวใช่แล้วจ้ะ ต่างกัน นิดหน่อย
แต่ก็คือ ถ้าใครไปไหว้แล้วก็ลองดูแล้วกัน เผื่อจะได้สมหวังในเรื่องเกี่ยวกับความรัก นะครับ อืม ค่ะ ใช่ อา
ถ้าใครมีความเชื่อเนาะก็ลองทำตามที่พวกเราสองคนแนะนำกันไปก็ได้นะคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคนเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ฟังทำก็คือ
กัน พูดดีคิดดีทำดีแล้วก็เชื่อมั่น ซื่อสัตย์แล้วก็มีความมั่นคงในความรัก
สิ่ง สำคัญมากๆเลยนะ ก็คือรักษาศีลข้อสามใช่ไหม อืมไม่ผิดลูกผิดเมีย คนอื่นอืม อืม อ่าไม่ผิด ผิดเมีย
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เชื่อว่าถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีมีความมั่นคงมีความเชื่อมั่น ครับผม อืม
เราจะค้นพบความสุข แล้ว ความสุขความรักดีๆจะกลับมาหาคุณแน่นอน อืมอ
ความรักมันมีหลากหลายรูปแบบไงพี่ลัน มันไม่ได้เป็นความรักจากคู่รักอย่างเดียวใช่ครับ
แต่เรายังมีความรักจากคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งสิ่งสำคัญที่เราต้องรักมากที่สุดคือการรักตัวเอง ใช่
เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองเราจะค้นพบว่ามีความรักดีๆอยู่รอบตัวเรา
นี่ไม่เคยพูดได้ดีขนาดนี้เลยตายแล้วสาธุนะคะสาธุ
ก็ถือว่ารับพรรับพรนะครับ ขอให้นะ ครับก็ สาธุ
ขอให้ทุกท่านมีความรักที่ดีในทุกๆวันเลยแล้วกัน ค่ะใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคนพบเจอความรักที่สวยงามสมหวังกันทั่วหน้านะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ฟังกับเรื่องราวที่ใบตองและพี่ลันนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ
ก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลหรือมีประสบการณ์หรือว่าเคยไปวัดต่าง
ยเทพต่างที่เราเล่าไปก็มาเล่าสู่กันฟังหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันใต้โพสต์ได้เลยนะคะ
หรือใครมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องนี้เรื่องอื่น
อยากจะแนะนำใบตองกับพี่ลันให้ชวนไปหมู่ เรื่องอะไรยังไงส่งเนื้อหากันมาได้เลยนะคะอืม
แล้วใบตองพี่รันแล้วก็ทีมงานเดี๋ยวเราจะมาคัดเลือกเนื้อหาที่ส่งกันมา
แล้วก็จะไปทำการหาข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันต่อนะคะ
ส่วนใครอยากจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ติชมเพิ่มเติมใด
แนะนำกันมาได้เต็มที่เหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติชมทุกคำแนะนำด้วยนะคะ ครับ
และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการมูแต่รู้ได้ทางยูทูปไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
เพื่อคุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดที่เราพร้อมมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
และใน อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่อง

บอกได้คำเดียวว่า เด็ดแน่นอน

แล้วเดี๋ยวเราจะไปมูกันให้รู้
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง

สวัสดีครับ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่